คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปรับประทานดีกว่า
ไปที่คาเฟ่ถ้าพูดถึงคาเฟ่คุณนึกถึงอะไร
เกอรี่เอ่ยกาแฟหอมแต่นี่เป็นคาเฟ่ตกหมึก
ใช่น้ำเขียวไม่ใช่ระนองครั้งก่อนที่เป็นแสงเขียวใช่ไหม
อันนี้เป็นคาเฟ่ตกหมึกนะฮะใช้แสงสีเขียวล่อหมึกนี่แหละครับ
และเมื่อท่านตกหมึกขึ้นมาได้แล้วจะกินสดแบบซาชิมิก็ได้
หรือว่าท่านจะให้ทางร้านย่างให้ก็ได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะในการที่ทำให้นักท่องเที่ยว
แล้วก็นักกินปลาหมึกนักกินหมึกเขาชอบไงคุณ
คือได้ตกเองพอตกขึ้นมาเราก็ภูมิใจโอ้ตกได้แล้ว
จากนั้นเอาไปย่างเอาไปทำอะไรกินก็ได้ก็ส่งให้ทางร้านเขาทำให้นะครับ
ส่วนถามว่าใครที่ตกไม่ได้และจะอดไหม
ไม่อด คือสั่งได้ สั่งได้หรือบางคนอยากจะสนุกสนาน ทำไงคะทำไมไม่อดคะ อ๋อโอเค
มีประสบการณ์ในการตกหมึกบางทีก็ติดปลาขึ้นมาด้วย
ก็สามารถที่จะทำได้นะครับถือว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่เลย
ของพัทยาเขานะคุณนะให้นักเที่ยว ได้นั่งตกหมึกบนแพร่อย่างสบายใจ
ฟังเพลงเพลินชมการแสดงดนตรีโฟลกซอง
พร้อมกับแสงสีเขียวที่ล่อหมึกแบบนี้นะครับ
สำหรับคนเมาเรือไม่ต้องกังวลเขาบอกว่าเพราะแพร่ใหญ่มาก
รองรับนักท่องเที่ยวสูงสุดได้สามร้อยห้าสิบคน
ดังนั้นพอแพร่ใหญ่แบบนี้แพร่มันก็จะไม่โครงเคลงไงคุณนะ
ที่สำคัญมีสิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำห้องท่าอาหารเครื่องดื่มเนี่ย
แน่นอนว่าเรามีบริการให้ท่านนะครับ
หากนักท่องเที่ยวตกหมึกตกปลาได้ทางร้านจะทำอาหารให้ฟรีเลยคุณ
อย่างที่บอกไปนะฮะแล้วแต่คุณเลือกเมนูเลย
ทางร้านเนี่ยก็ เอ่อ ซาชิมิก็ได้
แต่ว่าอาจจะมีขอเพิ่มอะไรนิดหน่อยเช่นแบบเครื่องปรุงอะไรนี่ไง
แต่บางเมนูเขาบอกว่าก็เหมารวมไปกับค่าตกหมึกแล้ว
ชมพระอาทิตย์ตกดินก็ได้นะครับถ่ายรูปอวดโซเชียลก็ได้
กลายเป็นที่เช็คอินใหม่อีกที่หนึ่งนะครับ
ก็สำหรับใครที่อยากเดินทางไปยังคาเฟ่ตกหมึกนี้นะครับ
ก็เขาบอกว่าให้นำรถนะมาจอดที่ท่าเทียบเรือแหลมบารีไฮ
แล้วก็เดินไปขึ้นเรือท่าสองต้องดูให้ดีนะ
คือถ้าเทียบเรือนี้ก็มี เรือท่องเที่ยวเยอะ
ใช่แหลมบริหารเนี่ยท่องเที่ยวเยอะค่ะ

ใช่นะครับหรือว่าจะเดินทางท่องเที่ยวทางเรือเนี่ย
แต่ว่าถ้าท่านจะไปร้านคาเฟ่ตกหมึกเนี่ย
ท่านขึ้นเรือท่าสอง
ซึ่งราคาบริการตกหมึกก็ท่านละสี่ร้อยบาทนะครับ

พร้อมกับเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเองนะครับ
ก็ย้ำนะฮะว่าท่านต้องเช็ครอบเรือก่อน

รอบสุดท้ายบริการในเวลา สิบเก้า นาฬิกาด้วยนะฮะ
ไปหาประสบการณ์กันหน่อยนะฮะ คาเฟ่ตกหมึก นะครับ ดี ค่ะ
โอ้สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วตกเสร็จปุ๊บก็กินได้เลย

ใช่ดีมากเลยดีต่อใจ

เราก็แนะนำหลายที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ